อันนี้ก็อุกอาจไม่แพ้กันนะคะเมื่อกี้โจยิงกันนะล้างแค้นคู่อริใช่ไหม
อันนี้เหตุการณ์เนี่ยจริงเนี่ยมันเกิดขึ้นนะคะตั้งแต่ช่วงเวลาช่วงประมาณวันที่สิบแปดตุลาคมที่ผ่านมา
เหตุการณ์นั้นคุณผู้ชมน่าจะจำได้ว่ามันมีการปล้นแผนซ้อนแผนและซ้อนแผนอีกต่อหนึ่ง
ตำรวจตอนแรกจับตัวผู้ต้องหาได้หนึ่งคนใช่ไหมคะแล้วจะนำตัวเนี่ยเพื่อที่จะไปสืบสวนขยายผลต่อ
แต่ระหว่างที่เอาตัวผู้ต้องหาพร้อมกับของกลางยาบ้าที่จะเอาไปล่อซื้อดันไปเจอแก๊งค้ายาเสพติดค่ะ
แล้วก็ไปปล้นรถของกลางตัวผู้ต้องหาไปแล้วยังเอารถของเจ้าหน้าที่ไปด้วย
ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมตอนแรกที่มีข่าวออกมานะว่ามีตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุที่มาดักปล้นเนี่ย
รถของกลางเนี่ยยี่สิบคนจริงๆแล้วเขาบอกมาแล้วว่ามีเก้าคนนะคะกลุ่มคนร้าย
ซึ่งไปป้นของกลางยาบ้าสองหมื่นเมตรที่อำเภอรัฐภูมิจังหวัดสงขลา
อย่างที่บอกเหตุการณ์เกิดขึ้น สิบแปด ตุลาคมค่ะ
ล่าสุดจับกลุ่มตัวได้แล้วผู้ต้องหาสี่คนนะคะ
ซึ่งก็ไปเจอรถด้วยนะคันที่เป็นรถของเจ้าหน้าที่อีกต่างหาก
สี่คนนะคะคุณผู้ชมค่ะคือเจ้าหน้าที่บอกว่าแก๊งเนี่ยเขาแยกกัน
แยกกันก่อเหตุมีคนร่วมก่อเหตุในการปล้นแปดคน
อะแล้วถามอีกคนไปไหนแล้วที่บอกตอนแรกเก้า
อีกคนนึงเขาเป็นเจ้าของบ้านซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่เอามาใช้ประชุมวางแผนก่อเหตุกัน
แน่นอนมีความผิดแหละคนที่เป็นเจ้าของบ้านก็คือในเลี่ยม
หรือนายธีรวุฒิหัวแหวนในเลี่ยมเนี่ยคือถูกจับแล้วนะคะ
เป็นหนึ่งในสี่ที่โดนจับแล้วเจ้าหน้าที่ไปตามยึดรถของคนร้ายที่ใช้ก่อเหตุ
คันด้วยกันจำได้ไหมภาพวงจรปิดมีรถไปตามประกบไงคุณก๊อฟคุณเชอรี่
ไปประกบรถของเจ้าหน้าที่แล้วปล้นยาบ้าไป รถมีอะไรบ้าง
และหนึ่งในผู้ก่อเหตุค่ะก็คือนายเสริมศักดิ์ถูกจับกุมได้ตอนที่หนีไปกบดาน
เขตรอยต่อของจังหวัดพัทธลุงและตรังเจ้าตัวคนนี้นี่แหละ
ชุดฝ่ายปกครองที่จะเอาไปล่อซื้อแก๊งค้ายาเสพติด
เขาบอกว่าอะไรเขาขับแล้วเขาเอาไปทิ้งที่อ่างเก็บน้ำ
นี่คือเจ้าหน้าที่ตามไปตามที่เขาให้การแล้วไปเอารถขึ้นมาสภาพจม
อยู่แบบนี้แล้วนะคะห่างจากจุดเกิดเหตุที่ไปก่อเหตุประมาณสักเจ็ดกิโล
เจ้าหน้าที่ก็เนี่ยพาไปเอารถขึ้นมาอย่างทุลักทุเลค่ะ
ไปดูในรถพบว่ามีของกลางที่คนร้ายเนี่ยปล้นเอามาด้วย
ไม่ว่าจะเป็นเอกสารกระเป๋าเงินโทรศัพท์มือถืออีกหกเครื่อง
ท้ายรถเก๋งเจอถุงพลาสติกเก็บอุปกรณ์สารเสพติดด้วยนะคะ
แน่นอนว่าต้องคุมตัวไปดำเนินคดี
ส่วนอีกคนนึงที่โดนจับได้คือนายกัมปนาทหรือว่า
เขาเรียกกันว่าบังดลแล้วก็อีกคนนึงคือนายเสริมศักดิ์
อันนี้พาไปค้นหาอาวุธปืนนี่เจอรถแล้วต่อไปอาวุธปืนค่ะ
ย่าริมถนนนะคะ เจ้าที่ก็ตามไปยึดมาได้
แล้วเขาใช้วิธีการอำพรางด้วยการห่อด้วยเสื้อกันฝนเอาไว้อีกที
ส่วนยาบ้าที่ชิงไป สองหมื่น เม็ดมีรายงานแบบนี้ว่า
เจ้าหน้าที่ตามคืนมาได้แล้วนะคะเพราะว่าพบว่าเอาไปซุกไว้ในพงหญ้าใกล้ๆกันค่ะ
ทีนี้ดูความคืบหน้าทางคดีหน่อยเพราะยังมีคนร้ายที่ยังตามจับตัวไม่ได้
พลตำรวจโทนันทเดชย้อยนวลนะคะผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้า
ท่านเปิดเผยแบบนี้ว่าคนร้ายที่เหลือยังไม่ทราบชื่อ
ยังไม่ได้มีการขอหมายจับเพิ่มนะคะ
กลุ่มคนร้ายอยู่ในพื้นที่ทั้งอำเภอรัตภูมิเอง

ก่อนที่จะมีเจ้าหน้าที่ปกครองร่วมขบวนการด้วยหรือเปล่า
นี่คือคำถามที่หลายคนสงสัยว่า
ทำไมถึงถูกปล้นได้ง่ายดาย
แล้วรู้ได้ยังไงว่าจะมีเจ้าหน้าที่มาล่อซื้อยาตรงนี้
ก็เลยมีคำถามว่ามีเจ้าหน้าที่ร่วมขบวนการนี้ด้วยหรือเปล่า
ทีนี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าท่านบอกว่า
ยังไม่พบข้อมูลนี้ว่ามีเจ้าหน้าที่เกี่ยวข้อง
แต่จะมีการตรวจสอบเส้นทางการเงินของเจ้าหน้าที่
ฝ่ายปกครองตามขั้นตอนแน่นอน
คำให้การต่างๆขอเก็บไว้เป็นความลับฟังเสียงท่านเลยค่ะ ณเวลานี้ไม่
เนี่ย กี่คนคะที่สาวไปถึงตอนนี้ ไม่เกินสิบอะ แก๊งคนร้ายมีเจ้าหน้าที่ร่วมขบวนการ ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ยังไม่เจอ เอาละค่ะทีนี้ถามว่าแล้ววันนี้เนี่ยช่วงเช้าจะยังไง
ตำรวจสภรัฐภูมิบอกว่าเดี๋ยวจะนำตัวนะคะหนึ่งในผู้ต้องหา
หรือว่าในโด่งเนี่ยนะคะที่ถูกจับกุมได้
เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาพาไปขยายผลล่อซื้อในวันที่ สิบแปด
เขาบอกว่านายคนนี้ที่เอาไปใช้ทำการล่อซื้อก่อน

นำตัวนายคนนี้ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสงขลาก่อน
เจ้าตัวยังไม่ตอบคำถามว่าเขาคือคนแจ้งเบาะแสหรือเปล่า
จนทำให้มันไปสู่การปล้นยาบ้า สองหมื่น เม็ดในครั้งนี้ครับ